พบตรจัดทีมไล่ล่าเสียอ้วนเป็นชุดพิเศษ
เครียดจัดวอนมอบตัวหมายถึงแม่ของเสียอ้วนนะคะ
ทีนี้พาไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะ
โดยทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการบอกด้วยนะคะว่าณตอนนี้ทราบแหล่งกบดานของเสียอ้วนแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ผู้ต้องหาที่มีหมายจับทั้งหมดหกคน
จับกลุ่มตัวได้แล้ว ห้า คน เหลือเสียอ้วน หนึ่ง คนนะคะ
บรรยากาศเมื่อวานค่ะช่วงประมาณหกโมงครึ่งตอนเย็น
ที่ห้องสืบสวนสพนาจอมเทียนที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้
เพราะว่าการประชุมเมื่อวานนี้ค่ะก็ใช้เวลาประมาณ๑ชั่วโมง
ซึ่งทางด้านพลตำรวจเอกสุชาติเนี่ยก็บอกสั้นนะคะ
ว่าเดินทางมามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับคดีนี้
ส่วนแหล่งกบดานของเสียอ้วนหรือว่านายปัญญายิ่งดัง
ที่เป็นหัวหน้าทีมสังหารบอกแบบนี้ค่ะบอกว่ารู้แล้ว
ว่าตัวเสียอ้วนไปซ่อนอยู่ที่ไหน
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูล

ก็อันนี้คือเป็นบรรยากาศช่วงเย็นเมื่อวาน
ทีนี้ไปดูบรรยากาศช่วงสายก่อนหน้ากันหน่อยนะคะ
พาไปที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสองจังหวัดชนบุรี
เมื่อวานนี้ทางคุณแม่ของน้องฟอส
แล้วก็คุณแม่ของน้องสปายเนี่ย เดินทางมาจากกาฬสินธุ์เลยนะคะ ครับ เออ
มาคราวนี้ก็ตั้งใจที่จะมามอบกระเช้าดอกไม้
มอบให้กับทางด้านพลตำรวจโทจิตติรอดบางอย่าง

และพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
เมื่อวานที่ไปมอบกระเช้าดอกไม้ให้เนี่ย
ก็มีการเอาผ้าขาวหมาผูกผ้าขาวหมา
ผูกอวยพรตามประเพณีของชาวอีสาน
ซึ่งทั้งทางคุณแม่ของน้องฟอส
คือนางจอมศรีชมพูพื้นรวมถึงนางวันเพ็ญนาเมืองรัก
คุณแม่ของน้องสปายแล้วก็มาพร้อมกับญาติญาติเนี่ยนะคะ
ตอนเจอตำรวจคือยังร้องไห้อยู่เลยนะ
ยกมือไหว้แล้วก็ร้องไห้เดี๋ยวไปดู
ขอบคุณนะขอบคุณตำรวจที่ทำหน้าที่ตรงนี้นะ

ถามเขาว่าทำกับน้องทำกับน้องอย่างนี้ทำไม
เพราะว่าน้องก็เคยบอกแล้วว่าน้องยังไม่พร้อม
เขาก็รับทราบแล้ว แต่ทำไมเขาถึงตัดสินใจทำอย่างนี้
ไม่พร้อมไม่พร้อมที่จะแต่งงานค่ะ
ไม่พร้อมที่จะรับมั่นทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ไม่พร้อมแม้กระทั่ง ไม่พร้อมแม้กระทั่งจะเอาเงินจากเขา
แต่เขาก็เสนอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเป็นคนจัดการทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่ทำไมเขาต้องตัดใจตัดสินใจทำอย่างนี้ด้วย
เพราะว่าทางเราไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขาเลย
คือเขาเป็นคนจัดการให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาก็มาตื้อน้องทั้งหมดก็คือ ก็คือสองปีเท่าที่น้องไปทำงานกับเขานะคะ
นี่แหละครับคุณแม่ก็ย้ำว่าเรื่องทุกเรื่องเสียอ้วนเป็นคนจัดการหมด
เรื่องเงินไม่เคยที่จะเรียกร้องใดเลยเสียอ้วนจัดให้เองทุกเรื่อง
อยากให้ตำรวจทำกับเสียอ้วนเหมือนกับที่เสียอ้วนทำกับน้องสปายบ้าง
ดูสิว่าจะรู้สึกอย่างไร
ตอนนี้ยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องสปาย
แล้วก็พี่ชายคนเดียวของน้องสปายตอนนี้เครียดมากต้องเข้าโรงพยาบาล
ขอให้ตำรวจตามจับเสียอ้วนให้ได้
เพื่อที่จะได้มาชดใช้กรรมที่ก่อขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากคุณแม่จะขอบคุณตำรวจนะคุณ
เมื่อวานคุณแม่ก็ไปที่บริเวณเขาชีจันทร์ด้วย
ก็ขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าที่ให้ข้อมูลกับทางตำรวจ
ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ของน้องสปายแล้วก็น้องฟอส
ตอนไปถึงเขาชีจันทร์เห็นจุดตรงที่ลูกสาวลูกชายถูกยิงก็ร้องไห้
แล้วก็มีการให้เงินกับทางด้านพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้
เขาจะมีการจัดพิธีทำบุญให้กับน้องฟอสน้องสปาย
คุณแม่ของทั้งสองคนก็เลยเหมือนกับร่วมทำบุญไปด้วย
คือแม่ฟอสก็บอกว่าขอฝากให้ตำรวจช่วยตามจับเสียอ้วน
ดำเนินคดีชดใช้กรรมที่ทำกับลูกชายให้ได้โดยเร็ว
ทีนี้มาดูความคืบหน้าทางด้านคดีกันบ้างค่ะ
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าของคดีนี้นะคะ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจก็พยายามที่จะกดดันทุกวิถีทาง
รวมถึงไปตรวจสอบกิจการของเสียอ้วนที่ภูเก็ตด้วย
แล้วถ้าเกิดบอกด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าการตามจับกลุ่มตัวครั้งนี้

ทางตำรวจเองก็จะต้องมีการป้องกันตัวตามกฎหมาย
แล้วก็บอกค่ะว่าคดีนี้มันก็คืบหน้าไปมากแล้วแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าเปิดเผยจะเสียรูปคดี
กำชับด้วยค่ะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเกิดจากเรื่องส่วนตัวกับชู้สาว
ส่วนเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยเป็นการให้กันด้วยความเสน่หา
แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองยังบอกอีกด้วยนะ
ว่าตอนนี้ได้มีการกดดันทุกรูปแบบ
แล้วก็อย่างที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.
พูดไว้ว่าเสียอ้วนมีอยู่สองทางเลือก
ก็คือ หนึ่ง ทางตันกับ สอง ทางตายนั่นเองนะครับ
ก็เป็นคำเปิดเผยทางด้านคดีของตำรวจเขานะครับ

นางคิดยิ่งดังอายุห้าสิบเก้าปี
ก็บ้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ทีนี้ตอนทีมข่าวไปถึง
คุณแม่ก็อยู่ในอาการเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ก็บอกว่าแม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้ไม่กี่วันเอง
เพราะว่าแม่ก็ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย
แล้วที่สำคัญแม่อยากให้ลูกชายมอบตัวตามกฎหมาย
เพราะว่าณตอนนี้ครอบครัวย่ำแย่มากพอแล้วนะคะ
ส่วนทางด้านน้องชายของเสียอ้วนก็เปิดเผยกับทีมข่าว
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้นานพี่ชายถึงจะกลับมาเยี่ยมบ้านครั้งหนึ่ง

พี่ชายก็ซื้อไว้ให้ใช้มาเกือบสิบปีแล้ว
แล้วตอนนี้ตำรวจก็นำรถคันนั้นไปตรวจสอบ
แล้วก็จะนำรถมาส่งคืนให้เพราะว่าไม่เกี่ยวกับคดี
ส่วนเสียอ้วนพี่ชายก็ตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านเลยด้วยนะคะ